พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกกันหน่อยถ้าหากเรานอนอยู่ในบ้าน
อยู่ดีมีรถพุ่งเข้ามาชนตกใจนะเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อ่างทองนี้นะคะ
มีรถกระบะเนี่ยพุ่งชนแต่โชคดีคือไปชนกับเสาไฟที่อยู่หน้าบ้านอะ
ก่อนที่จะมาชนบ้านเพราะฉะนั้นบ้านเลยได้รับความเสียหายแค่เล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าโอ้โหรถเนี่ยชนเสาไฟเข้าไปอย่างจังเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกทำให้ถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะตำรวจสภเมืองอ่างทองพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านนายสุจันคุงรำวัยแปดสิบสี่ปีค่ะ
เปิดเป็นร้านขายของชำบนถนนโพพระยาท่าเรือตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็มีรถกระบะอีซูซูสีบอลเงินคันนี้นะคะหมายเลขทะเบียน
บใบไม้หอหีบสี่หกสามหกสุพรรณบุรี
พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางจนหักสองท่อนเลยแล้วก็คาอยู่บริเวณหน้าบ้านของคุณลุงนี่แหละค่ะ
ประตูบ้านหลังคาบ้านได้รับความเสียหายบางส่วนกระถางต้นไม้ก็แตกกระจายเลย
รวมถึงตู้เติมเงินโทรศัพท์ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ นายสุจันทร์เนี่ย
เขาเล่าบอกว่าเขาอาศัยอยู่กับนางเพ็ญศรีคุงรำวัยเจ็ดสิบปี
ภรรยาโอ้โหสองตายายเลยนะยังตกใจและช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าช่วงที่เขากับภรรยากำลังจะเข้านอนจู่จู่นี่แหละค่ะ
เสียงดังโครมหน้าบ้านนี่เองพอออกมาดูพบรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน
แล้วก็ยังหักโค้นมาทับตัวบ้านเสียหายไปบางส่วน
ยังโชคดีมากนะคะที่เสาไฟฟ้าขวางไว้ถ้าไม่มีเสาไฟเนี่ย
พุ่งเข้าในบ้านแน่นอนค่ะ ขณะที่นายวิสุทธิ์ทองแผนอายุสามสิบสองปี
คนขับรถกระบะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ยังอยู่ในอาการตกใจนะคะเขาเล่าบอกว่าขับรถมาดีดี
ก็มีฝนตกพร่ำทำให้ถนนมันลื่นค่ะ
จากนั้นรถก็เลยเสียหลักพุ่งเข้าชนข้างทาง
ชนเข้ากับเสาไฟตัวเขาเองบาดเจ็บเล็กน้อย
เบื้องต้นตำรวจก็รวบรวมหลักฐานและสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุอย่างละเอียดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ